เตะหงแดงมาถึงประเทศไทยเรียบร้อยแล้วนะฮะ
ที่ดอนเมืองท่ากัศยานดอนเมือง
คือแฟนหงเนี่ยไปรอตั้งแต่เช้า
นี่เห็นไหมบรรยากาศคึกคักเลยนะฮะ

ลงเครื่องมาถึงประมาณเที่ยงยี่สิบ
ล่าช้าจากกำหนดการเดิมหน่อยนะฮะ
นี่เจอเก้นครอป แล้วก็ตามมาด้วย นี่นูนเยสนะฮะศูนย์หน้าคนใหม่นี่ ซาร่านี่ซาร่าเห็นนะฮะอ่า โอ้โหนี่ครับ
ขนทัพใหญ่มาเลยนะครับ นี่น่าจะเจมมินเนอร์นะฮะโคนาเต้นะครับ มาติป อ่านี่ครับ
หลังจากนั้น อ๋อที่สุวรรณภูมินะฮะขออภัยที่สุวรรณภูมินะครับมีการแถลงข่าวที่ห้องรับรองพิเศษด้วยนะครับ
เจอร์เก้นคล็อปบอกว่าการเจอกับแมนยูในเกมแดงเดือดที่เมืองไทยเนี่ยนี่คือเกมแรกของการประเดิมพรีซีซั่นของทั้งสองสโมสร อ่า
นักเตะของลิเวอร์พูลหลายคนเพิ่งกลับมาซ้อมได้แค่สามวันนะแต่ก็ยืนยันว่าจะเล่นให้เต็มที่อ่า

กัปตันทีมนะครับจอแดนเฮเดอร์สันบอกว่านี่เขามาประเทศไทยครั้งที่สามแล้วนะฮะ ค่ะ
สำหรับเฮนเดอร์สันนะครับ ครั้งแรกปี สองพันสิบสาม ครั้งที่สอง สองพันสิบห้า
แล้วก็ครั้งนี้นะฮะ สองพันยี่สิบสอง ดีใจมากที่ได้กลับมาไทยอีกครั้งหนึ่ง
มาเจอแฟนบอลที่เมืองไทยทุกคน หวังว่าทุกคนจะสนุก
กับเกมนี้นี่เชียร์มินเนอร์วันนี้ก็มาแถลงข่าว
บอกมาแล้วครั้งหนึ่งเคยมาครั้งหนึ่งนะฮะ
นี่ครั้งที่สองนะครับหลังจากสัมภาษณ์เสร็จก็ไปขึ้นรถบัส
โอ้โหนี่ แฟนหงแดงมารอกันอยู่ ตะโกน เรียกชื่อกันนะฮะ แน่นเชียว
เรื่องราวในโซเชียลนิดหน่อยบอกเอ๊ะนี่มายังไงคันนี้
ต้อมเสริมยนต์ ทำไมแบบเอ๊ะไม่ไม่ติด นักเตะขึ้นไปนั่งด้วย
ติ๊กก้งสติ๊กเกอร์ต้อนรับให้แบบสวยงาม เออเอาเนี่ยเนี่ยเนี่ยแล้วรถรถ

มันเป็นความเข้าใจผิดของนักเตะนะฮะ
ไปขึ้นรถคันนั้นที่จอดอยู่

มีเบอร์ทงเบอร์โทรเรียบร้อย

นักเตะเลี้ยวภูนะครับอยู่แถวราชดำริ

ค่ะ ที่โรงแรมของแมนยูนี่เขาก็ไปรอกันทั้งวัน
เหมือนกันอืมก็บรรยากาศเหมือนกันเลยนะฮะนี่ฮะอ่า

ก่อนจะแข่งขันกัน สิบสอง กรกฎาคม

ก่อนจะเตะกันจะมีมินิคอนเสิร์ตของแจ็คสันหวังก่อน

นี้มีคนแจ็คพอร์ตดวงดี ใช่ เหรอ
บรูโน่เฟอร์นันเดส
คือเขาบอกบรูโน่เฟอร์นันเนี่ยโอ้โหใจดีมาก
ค่ะ เจอแฟนบอลที่เมืองไทยเนี่ยเดินเข้าไปหาให้ลายเซ็นตลอด
อืมเชื่อไหมฮะนี่คุณเชียร์ที่คำพรนางเอกสาวชื่อดัง
ลงคลิปเอาไว้ในไอจีส่วนตัวนะฮะ โหนี่ได้ลายเซ็นด้วย
นี่แฟนหนุ่มของคุณเชียร์ ได้ลายเซ็นบรูโน่ ใช่
กรี๊ดไหมล่ะ เดี๋ยวลองดูคลิปนี้ก่อน
ไหนได้เลยนะคะ แล้วยังไง อาจารย์บรูโน่
คำพรบอกว่าคุณเชียร์เนี่ยมาทำผมหลังโรงแรมที่นักเตะ
แมนยูเขามาเก็บตัวมาพักอยู่ที่นี่ ค่ะ เก็บละ
แล้วแฟนนุ่มเนี่ยคือคุณบิ๊กเนี่ย
คือเขาก็เป็นแฟนแมนยูอยู่แล้ว จังหวะก็มารอแฟนทำผมด้วย ค่ะ ดูสภาพ
เชียร์คืออยู่สภาพนี้ แล้วก็มารอนักเตะด้วย
แฟนอยู่สภาพนี้แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงนะคะ
โชคดีมากเจอบลูโน่เดินมาแล้วแบบเป็นกันเองมาก
เขาบอกเดินมาหาเลยใช่ไหมคะ อืม ถูกต้อง อ้าวเดี๋ยวรอแมทแข่งขันนะครับ
วันอังคารที่จะถึงนี้ ราชมังคลากีฬาสถาน
ต้องสงสัยอีกเหรอคะ คุณคุณบอกคุณผู้ชมเลยว่าคุณจะทิ้งคุณผู้ชมไปไหน